นับสนุนโดยรุ่นใหม่อีซู
ดีแม็กซ์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ
ทาวเวอร์ ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้
ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
ทิตย์นะครับทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง แห่งนี้นะครับพบกับผมและคุณเป๊กกี้ได้ใน
การ ร้อง ได้ ให้ล้านร้องได้ ให้ ล้าน เป็นรายการที่มีทั้งความสนุก
ความมันและครุกุ่นไปด้วยเสียงเพลงพร้อมกับเงินล้าน
ที่อยากจะแจกทุกท่านที่มาแข่งขันในรายการของเรา
ให้ได้เงินล้านกลับไปบ้านกันทุกคนเลยค่ะ

กฎิกาง่ายนะครับไม่ต้องร้องเพราะ
แค่ร้องให้ถูกนะครับครบสิบเพลง
รับไปเลยครับหนึ่งล้านบาท แล้วไม่ใช่ว่าจะมาพูดกันลอยๆตั้งกติกา
เพื่ออะไรอย่างนู้นอย่างนี้มีคนทำได้ไปแล้วนะครับรับไปแล้วหนึ่งล้าน
แล้วนะฮะคุณล่ะครับ จะรออะไรอยู่รีบสมัครกันเข้ามานะครับ อยากมายืนบนนี้อยากให้คนทั่วประเทศเขารู้จักคุณรีบเข้ามา แต่วันนี้มาชมกันก่อน คุณป๋าคุยไปก่อนเป๊กไม่
มีสมาธิเลยอะ วันนี้เป๊กมีแฟนคลับมาด้วยค่ะ ทำไมครับ อยู่ด้านด้านซ้ายของคุณป๋าด้านซ้าย เป๊กกี้ I love you นะฮะ นี่ แล้วลักษณะแกสักเนี่ยวันนั้นเนี่ย
เขาลดราคาอะไรเหรอฮะ สวัสดีนะเวียงเป็นไงสบายดี เนี่ย ถ้าเล่นดีอย่างนี้นะแกมาทุกอาทิตย์เลยนะโว้ย

แต่คนศักดิ์บอกก่อนเลยอย่าดูถูกกัน
บางทีเขาอาจจะชอบศิลปะไม่ได้ว่าเป็นโจร
ใหญ่แล้วเป็นคนที่หัวศิลปะชอบเรื่องของความสวยงามอะไรอย่างนี้
บางทีเรามองเป็นอีกมุมหนึ่งจริงต้องรู้จักตัวตน
แต่ละคนเนี่ยมันวัดกันตรงนี้ไม่ได้นะฮะ
คนเราอย่ามองแต่ภาพภายนอกล่าสุดไป
ก็ไปมัวแต่หลงภาพภายนอกก่อนจะได้เขาเป็นแฟนคลับมีอีกคนนึง หูยเจอกันในโซเชียลหล่อ เลยคุณป๋า อุ้ยดู ดีขาวเกาหลีเขา นัดเป๊กไปเจอสินัดไป เจอที่โรงแรม ทำไมฮะ เจอในโซเชียล หล่อหล่อทุก คนแล้วฮะในโซเชียล เหรอฮะ โอ้ ที่โรงแรม คุณก็ไม่ไปสิ อ่า อืม ไป เดี๋ยวสิฟัง
ก่อนแหมกุลสตรี ไปคุยกันที่ล็อบบี้ ล็อบบี้ คุยกันได้ห้านาทีเขาชวนขึ้นห้อง กุลสตรีอ๋อ โอเคที่ล็อบบี้ โอ้ยบ้าใครจะไปปฏิเสธทันที

ลองขึ้นไปคุยกันดูก่อนเผื่อมีธุรกิจขายตรง
จริงใจจริง จริงพอขึ้นไปถึงห้องเขาปิดประตูเลยคุณป่า
ตายแล้วร้องว้ายกรี๊ดลั่นเลย

แทนที่จะหนีเข้าไปคุณไปไว้ใจอะไรเขาได้

แต่คุณป่าคุยไปได้สักพักนึงยังไงฮะ

ก็แบบทำงานมาทั้งวันแล้วกลัวจักรแร้เหม็น

ก็รีบหอบข้าวหอบของของเขาออกมาหมดเลย
สร้อยแหวนนาฬิกาโทรศัพท์มือถือรถยนต์

สมัยนี้นี่ไว้ใจกันไม่ได้นะฮะ
โดยเฉพาะยุคนี้โซเชียลอะไรต่างนี่
บางทีเห็นน้องแล้วเราเป็นห่วงนะฮะ
เฉพาะพวกเรานะคะที่เชี่ยวชาญด้านโซเชียลนะคะ
สาวคนนี้ที่กำลังจะขึ้นมานะเธอก็เชี่ยวชาญด้านโซเชียลเหมือนกัน
เพราะว่าเธอมายืนอยู่บนเวทีกับเรา

นะคะเธอมีเงินเก็บเท่าไหร่คุณป่าตอนนี้

ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กึกกล้อง
ขอต้อนรับคุณน้ำทิพย์มา

ไปปรึกษากับทางครอบครัวมาแล้วเป็นไงกันบ้างครับ
ทางคุณแม่นะฮะทางคุณแฟนแล้วก็ทางลูกชาย
ตอนนี้แม่มีแปดหมื่นแล้วนะ แม่บอกว่าถ้าจะให้สวยมันต้องสักแสนนึง

วันนี้นะครับต้องทำใจสบายนิดหนึ่งนะฮะ

อินโทรเพลงที่เจ็ด มูลค่าหนึ่งแสนบาท
ถ้าพร้อมแล้วเพลงมาเลยครับ
อินโทรเพลงที่๗มูลค่า๑แสนบาท
อินโทรเพลงที่๗มูลค่า๑แสนบาท

นั่นแน่

สนุกเลยครับแล้วก็นักร้องงานเลี้ยงทุกคนจะต้องร้องเพลงนี้แน่นอน

คิดว่าคุณน้ำทิพย์ จะเล่นไหมฮะ

ต้องถามน้องวาวดีกว่าคิดว่าคุณน้ำทิพย์เขาจะเล่นไหมเขาจะ
เขาจะเอาเงินเนี่ยแปดหมื่นที่เขามีเนี่ยมาเสี่ยงไหม
ถ้าเสี่ยงปุ๊บเหลือสี่หมื่นครึ่งหนึ่งวาวว่าเขาจะเสี่ยงหรือไม่เสี่ยง
เขาจะเล่นหรือไม่เล่น พี่น้ำทิพย์เล่นค่ะ
เพราะว่าเป็นเพลงหนูว่าเป็นเพลงทางพี่เขาอยู่แล้วค่ะ
ต่างนานานะข้างล่างเนี่ยเขาคิดกันแล้วว่าคุณน้ำทิพย์เนี่ย

สำหรับเพลงที่เจ็ดมูลค่าหนึ่งแสนบาท

คุณแม่ว่าไงคุณแม่ ทำยังไง เอาไม่

คุณแฟนด้วยเล่นเล่นเล่นหันไป
เป็นห่วงเหรอจ๊ะ

ให้ฟัง ตื่นเต้นนะคุณแม่ เนาะ คุณป๋าต้องมาดูใกล้ๆขาคุณแม่สั่น ใจ ไม่ดีแล้ว ใจคอไม่ดีแล้ว ลูกใจคอไม่ดีแล้ว เนี่ย เออ เขย่าอย่างกับสตาร์ทมอเตอร์ไซค์เลยอะค่ะเนี่ยสั่นแบบปั๊บปั๊บปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บเงี้ย ตื่น เต้นอะ ใจคอไม่ดีแล้ว อยู่ที่ ลูกสาวคุณแม่นี่แหละ

แต่หนูอยากรู้เรื่องนี้

กุ๊กกูของพวกเราคุณวาวคะเป็นไงคะคุณวาวใช้ไหมคะ ใช้ค่ะเพราะว่าถ้าใช้
ใช้ ค่ะ ถามคุณแฟนดีกว่าคุณแฟนถ้า

คุณแม่ล่ะคะคุณแม่บอกฉันอยากให้หยุดจ้ะ
คุณแม่บอกว่ามีตัวช่วยอะไรไหมที่เปิดมาแล้วหยุด

ใจแล้วนะ ใช้เลย อยากให้ใช้ไหมตัวเอง เจ๊ก็เชียร์ให้ใช้ เนาะ ตกลงว่าเล่นนะครับ
ตัวช่วยจากอีซูซูดีแม็กซ์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power
คุณน้ำทิพย์จะใช้หรือไม่ใช้ เหลืออีกแผ่นเดียว
ก็อยากให้ใช้มากมาก ใช้แล้ว ทำไมถึงใช้ เหตุผลก็คือ
เพลงนี้เนื้อเขาซ้ำไปซ้ำมาเยอะค่ะ

นะฮะมาดูกันครับว่าคุณน้ำทิพย์จะได้ตัวช่วยอะไรนะครับ

เลือก
ได้แผ่นเดียวครับแผ่นสุดท้าย
กับสี่เลือกไปแล้วนะครับที่หนึ่งกับแผ่นที่สี่เลือกไปแล้วครับ สามค่ะ สาม สามสามค่ะ สาม ได้จากใครครับหรือเลือกเองหรืออะไรยังไงฮะคุณแม่ คุณแฟนค่ะ
แฟนบอกว่าสาม แผ่นที่สามนะครับ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power ตัวช่วยของคุณน้ำทิพย์ก็คือ ข้าม ข้าม ข้ามไปเลย ข้าม ข้าม ตัวช่วยของคุณน้ำทิพย์ก็คือ ข้ามเพลงที่
อะไรจะมามหัศจรรย์อย่างนั้น แม่นะดีใจจนเสียงลั่นออกมาเลยครับ ข้ามเพลงนี้ไปเลย หมายความว่าคุณน้ำทิพย์นะครับ ไม่ต้องร้องเพลง แม่
ที่เจ็ดนี้แม่ คุณน้ำทิพย์ไม่ต้องร้องแต่ตอนนี้
ไม่ต้องร้องนะครับเพราะเราถือว่าข้ามเพลงนี้ไปเลยก็คือ
คุณน้ำทิพย์ร้องได้ในเพลงที่เจ็ดนะครับ

โอ้นี่ เดี๋ยว แม่มาแม่ มา
กลับไปนี่ต้องจัดให้คุณแฟนเขาด้วยนะ

ไปกอดกันกอดกันหน่อยกอดกันหน่อย
สบายแล้วคุณแม่บ้านได้แล้วเหลืออีกต้อง
หกหมื่นโอ้โหเอาไปช่วย

เป็นบางทีเหลือกันสองสามบาทยังเคยมีเลยค่ะ
ในวันนี้นะเป๊กรู้สึกว่ามันเหมือนเงินล้านคุณป่าจริง
จริงนะคะดีใจกับคุณแม่ด้วยตอนนี้มีแล้วในกระเป๋าแสนนึงแน่

หยุดก่อน
ยังไม่เกิดขึ้นไม่รู้แล้วแต่
เดี๋ยวแม่บอกกลับบ้านเอาลูกฉันกลับบ้าน

ร้องไห้ เดี๋ยวส่งคุณแม่

คุณป่าก่อนคุณป่าจะอ่านอะไรต่อไป

กอดกันสักนิดนึง

เก่งมากเก่งมาก โอเคขอบคุณคุณแฟน

แต่คุณยังมีสิทธิ์ที่คุณจะต้องใช้อยู่

มูลค่าสามแสนบาทนะครับฟังอินโทรไปแล้ว
คุณน้ำทิพย์จะ เล่นหรือจะหยุดครับ
คุณป๋าคุณป๋า เออเดี๋ยว

คุณคะ อันนี้คุณจะจับตัวประกันหรือว่าอะไรคะ โอ้ หยุดหยุดดิบอลหยุดบอลบอลบอล

คุณน้ำทิพย์นี่ถ้าคุณไม่หยุด
แฟนคุณจะจับแม่คุณเป็นตัวประกันแล้วนะ
อีกนิดเดียวแหละ
เอาตัดสินใจดีจะเล่นหรือจะหยุดครับ

ขอโทษจริงๆค่ะขอหยุดค่ะ หยุด
สบายใจแล้วคุณแม่ เขาหยุดแล้ว

หยุดนะครับ
คุณน้ำทิพย์ตัดสินใจว่าหยุดแน่นอน
หยุดอันนี้นอกจากเหตุผลทางบุปการีแล้ว
ในเรื่องเพลงว่าไง คือในเรื่องเพลง
ก็อย่างที่พูดนะคะเพลงนี้
มันร้องยากมาก โอ้โหอาหารอะไรอย่างเงี้ย ใช่มันโอ้โห อะไรอย่างงี้

ใช่ เอา

ไม่แน่ใจนะครับตัวช่วยหมดแล้วก็เลยหยุด
รับเงินสะสมที่สะสมมานะครับในเพลงที่เจ็ดนะครับ
คุณน้ำทิพย์รับไปเลยนะครับ

รับอันนี้รับเลยนะครับคุณแม่อันนี้รับแล้วไม่เปลี่ยนแปลงแล้ว

คุณน้ำทิพย์ก็มาสร้างความสนุกสนานสร้างรอยยิ้ม
สร้างความโอ้โหดราม่าน้ำตาทุกอย่างครบรสจริงๆ ครบรสจริงๆนะฮะก็อยากจะให้คุณน้ำทิพย์ ครบรส
บอกกล่าวอะไรไปถึงแฟนๆรายการของเราครับ จ้ะ ก็ อยากบอกฝากกับแฟนๆรายการทุกๆท่านนะคะ
คือรายการนี้เป็นรายการที่ดีมากเลยค่ะว่าการที่เราจะร้องเพลงลูกทุ่งเนี่ย
หนึ่งก็มีใจรักอยู่แล้วในเพลงลูกทุ่งอยู่แล้ว
ถ้าจะให้ดีเราต้องร้องของเขาให้ถูกด้วย
ใช่ครับเขาอุตส่าห์แต่งมานะ ใช่ค่ะ
อย่างหนูเองหนูเป็นคนที่ฟังเพลงเยอะ
แต่ว่าเพลงที่หนูขอหยุดเนี่ยคือต้องบอกจริงว่ามันยากจริง

แต่ถ้าใครที่อยากจะเข้ามาร่วม
ร่วมแข่งขันร่วมสมัครส่งกันมานะคะรายการนี้ดีจริงๆค่ะ
แล้วถ้าเกิดใครผ่านไปสุพรรณแล้วแวะ ไปเจอเราได้ที่ไหนแถวไหนครับ
นี่ได้เงินแสนนึงแล้วจะหยุดปิดร้านไม่ขาย

นี่ไปโฆษณาได้เลยออกรายการร้องได้ให้ล้านมาแล้วนี่เจ้านี้
ร้านน้ำทิพย์ร้องได้ให้ล้านขายปลาจ้ะ
ขอบคุณมากนะครับ
จากสุพรรณบุรีขอบคุณครับ ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
ยินดีด้วยคุณ เชิญเลยครับเชิญเลยครับ

อยากให้ได้จริงด้วยใจจริงนะฮะ
ทั้งห้าท่านที่ชมอยู่ก็คงจะรู้นะฮะ
ว่าเทคนิคอย่างไรขึ้นมาแล้วจะใช้ตัวช่วยเมื่อใดนะฮะ
จะหยุดเมื่อไหร่อันนี้ก็คงมีตัวอย่างให้ดูแล้ว
ทราบชื่อเพลงกดปุ่มได้คนแรกและตอบถูกขึ้นมาเลย
ถ้าพร้อมแล้วเพลงโจทย์คัดสรรนะครับ

แม่ออกเฮฟวี่นะเนี่ย
กดแล้ว แหม
คุณวิมกดได้เป็นคนแรกนะฮะ

กรณีที่คุณวิมตอบผิดเป็นคุณตั้ม
ถ้าคุณตั้มตอบผิดก็เป็นคุณวัสสุนะฮะ
คุณวิมครับกดได้คนแรก
คิดว่าชื่อเพลงอะไรครับ
อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจแฟนครับ
นั่นแน่ อย่าไว้ใจ

หล่อจริง

อยากมอบพวงมาลัยรถไถให้เลยใช่ไหม อยากเอาไปร้องที่บ้านได้ไหม เออ

ร้องได้ให้ล้าน